กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ บัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ผมจะได้
ร่วม อภิปราย ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชน กว่าแสนคนได้ร่วม
การลงชื่อ ยื่นเข้าสู่รัฐสภาของเรา ในรอบนี้ ถือว่าเป็นข้อเสนอ ที่เสนอมี
ความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระบบโดยหัวใจสำคัญ ก็คือการสถาปนาให้อำนาจ
สูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน โดยการรื้อระบบหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น
การยกเลิกสว การสร้างระบบสภาเดี่ยว การแก้ไข
ที่มาและอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ สร้างกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจที่
ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง จนกระทั่งถึงยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ
ยี่สิบ ปี ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เพื่อที่จะปลดโซ่ตรวน
พัฒนาการอนาคตของประเทศ ล้างมรดกรัฐประหาร
และหยุดวงจรอุบาทของระบบประชาธิปไตย เมื่อผมได้อ่าน
สมาชิกพรรคก้าวไกลก็ไม่มีเหตุผลใดครับที่จะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ของพี่น้องประชาชนฉบับนี้ สำหรับผมแล้วนี่คือการ
คืนสามัญสำนึกสู่ระบบการเมืองของพวกเรา
สำหรับพรรคก้าวไกลนี่คือจุดเริ่มต้น
ในการแก้ไขปมปัญหาของสิ่งที่เรียกว่า
ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ
คำถามต่อมาก็คงจะเป็นว่าระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆคืออะไร
ถ้าท่านประธานจะให้ผมสรุปภายในประโยคเดียว
ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยคือระบอบการเมืองที่อนุญาต
ให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเพียงเล็กน้อย

ตราบใดก็ตามที่ไม่ไปกระทบกับอำนาจของชนชั้นนำจารีต
ระบอบการเมืองประชาธิปไตยแบบไทยๆ
คือระบอบการเมืองที่อนุญาตให้มีการเลือกตั้งเป็นครั้งเป็นคราว
แต่จะไม่มีวันยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
อำนาจของผู้ที่มาจากการเลือกตั้งจะไม่มีวัน
สูงกว่าอำนาจที่เหนือกว่า พี่น้องประชาชน ฉันใดฉันนั้น
เมื่อประชาธิปไตยแบบไทยๆเป็นแบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับ
ที่ในห้องเรียนการบรรจุลงไปในหนังสือเรียน อย่างไม่เคอะเขิน
อย่างไม่เคอะเขินว่าประเทศไทยของเราปกครองอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แม้ในยามที่บ้านเมืองถูกปกครองด้วยคณะรัฐประหาร
แม้ในยามที่สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนถูกทำลายลง
แม้ในยามที่กองทัพและสถาบันการเมืองอื่นมีอำนาจเหนือรัฐบาล พลเรือน
แม้ในยามกระทั่งที่ เพื่อนร่วมชาติของเราถูกยิงตายกลางข้างถนน ก็ไม่ต้องมีคน รับผิดชอบ
ท่านประธานที่เคารพครับการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญโดยกองทัพเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพศ
ระบบวุฒิสภาที่เรากำลังพิจารณากันอยู่นี้ก็เกิดจากการรัฐประหารปี สองสี่เก้าศูนย์ นี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นในระบบบริบทสังคมไทย ระบบวุฒิสภาไม่ได้มีที่มารากฐานจากประวัติศาสตร์เหมือนอย่างประเทศอังกฤษ
แล้วก็ไม่ได้มีที่มาจากระบบการปกครองแบบมลรัฐแบบสหรัฐอเมริกา
แต่ระบบวุฒิสภาของประเทศเราเป็นผลพวงมาจากการทำรัฐประหารของกลุ่มชนชั้นนำจารีต เพื่อออกมาทำอะไรครับ
เพื่อออกมากำกับควบคุมและกดทับอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ที่มาจากการเลือกตั้ง
โดยอ้างครับอ้างในหนังสือเรียนบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีวุฒิสภาเพื่อที่จะช่วยกลั่นกรองกฎหมายหรือเพื่อสร้างกลไกในการถ่วงดุลการใช้อำนาจ
ดังนั้นวุฒิสภาจึงเป็นป้อมปราการหนึ่งของชนชั้นนำของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ
ที่ประชาชนและผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนต้องถอดรื้อออกไป
แต่ไหนแต่ไรมาครับท่านประธาน พวกเราถูกฝังหัวมาโดยตลอดว่าปัญหาของการเมืองไทยนั้นเกิดขึ้นจากนักการเมืองอย่างพวกผมที่มาจากการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เวลามีการปฏิรูปการเมืองเมื่อไหร่ดาบทุกหอกสายตาทุกสายตาจะมุ่งตรงมาสู่นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
ผม อภิปรายมาถึงตรงนี้ต้องพูดกันให้ชัดครับ ผมไม่ได้ปฏิเสธครับว่า นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งก็ยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขปรับปรุงอีกหลากหลายมากมาย
แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คืออย่างนี้ครับว่านักการเมืองหรือนักปกครองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนี่แหละครับอันตรายยิ่งกว่า
เครือข่ายนักการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง พวกเขาสาสามารถใช้อำนาจได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบ สามารถใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจ
พวกเขาคือกลุ่มคน ที่เป็นอภิสิทธิชน พวกเขาคือกลุ่มคนที่ประชาชนตรวจสอบไม่ได้ แตะต้องไม่ได้ วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้
เครือข่ายอำนาจเหล่านี้ฝังตัวอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆอันศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนืออำนาจของประชาชนไม่ว่าจะในนามของความมั่นคงก็ดี
ซึ่งอิสระจริงๆครับ อิสระจากท้องถนน อิสระจากประชาชน อิสระจากประชาชนคนธรรมดา ดังนั้นมันถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราต้องมาช่วยการออกแบบระบบ
กันใหม่ให้อำนาจสูงสุดของประชาชนนั้น ปรากฏเป็นรูปธรรมได้จริงครับ
ให้มีการแบ่งแยกอำนาจการตรวจสอบถ่วงดุล
ใช้อำนาจที่มีประสิทธิภาพและ และยึดโยงกับประชาชน
ฉะนั้นปัญหาความขัดแย้งของประเทศ
ล้าวลึกมาโดยตลอด ยี่สิบ ปีจะไม่สามารถขี้คลายลงได้เลย
ประเทศไทยของเราจะเป็นประเทศ ที่อนาคต มีแต่อดีต
มาถึงตรงนี้ผมอยากจะเตือนด้วยความหวังดีครับว่า
เราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยแบบไทย
ฉุดรั้งและกัดกินสังคมไทยต่อไปได้
เพราะเราไม่เหลือเวลามากเท่าไหร่นะครับ
ที่จะต้องมาตั้งหลักกันใหม่เพื่อที่จะช่วยพลิกฟื้นสังคม
ในการต่อสู้กับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง
ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายแบบใหม่ๆ
อย่างที่พวกเราไม่เคยเจอกันมาก่อน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไม่สบายใจอย่างยิ่งครับ
กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเข้าชื่อมาให้พวกเราพิจารณาอยู่นั้น
ก็เสนอให้พิจารณาถึงที่มาอำนาจและการตรวจสอบของสารรัฐธรรมนูล
แน่นอนครับว่าผมไม่ได้มา อภิปรายถึงคำวินิจฉัยของศาล
แต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือในขณะที่พวกเรากำลังพิจารณาร่าง
แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ว่าจะเป็นคำตัดสินเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนโดนกระสุนจริงยิงเมื่อวาน
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธ คำสั่งไม่ให้ประกันตัวคุณรุ้ง
ผู้ถูกกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เมื่อวาน
เป็นการสะท้อนถึงอาการลงแดงของระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆ
ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆที่กำลังมองเห็นประชาชน
โดยเฉพาะเยาวชนคนหนุ่มสาวเป็นศัตรูของชาติ
ซึ่งจะต้องกำจัดให้สิ้นซากแทนที่จะมองเห็นพวกเขาเป็นอนาคตของพวกเรา
ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยที่กำลังทำลายโอกาสและพื้นที่
ในการแสวงหาฉันธรรมติให้พวกเราสามารถอยู่ร่วมกันได้
ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นตรงกันในทุกเรื่อง
ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆนี่แหละครับที่กำลังจะผลักความคิดและเสียง
ของประชาชนที่พวกเขาไม่ชอบใจไม่อยากได้ยิน
ไม่อยากฟังให้เป็นขบวนการล้มล้างการปกครองไปเป็นคู่ขัดแย้ง
กับสถาบันกับกลุ่มผู้จงรักภักดี
สภาวะเช่นนี้อันตรายอย่างยิ่งครับสำหรับสังคมไทย
แต่ผมเองยังเชื่ออยู่เต็มหัวอก ว่าพวกเรายังมีเวลาที่จะแก้ไข
เพื่อที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้ง
เราคือสังคมที่สามารถเรียนรู้จากความผิดในอดีตได้

ผมจึงอยากใช้โอกาสนี้ในการอภิปรายครั้งนี้
เชิญชวนให้เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ช่วยกันยืนยันในอำนาจสูงสุดของประชาชนที่เขาโหวตเลือกเรามา
ด้วยการโหวตรับร่างแก้ไข รัฐธรรมนูลของประชาชน
สุดท้ายนี้ผมอยากเชิญชวนครับ
ส่งสัญญาณไปถึงชนชั้นนำ ของบ้านเมืองนี้
ให้เรามาตั้งสติกันเสียใหม่
หยุดผลักดันให้คนที่เห็นต่างไปเป็นขบวนการล้มล้างการปกครอง
แล้วแสดงครับ แสดง ให้ประชาชนเห็นว่า
สังคมไทยของพวกเราสามารถที่จะรักษาสิ่งที่เขารักและห่วงแหนได้
โดยที่ไม่ต้องทำลายพี่น้องประชาชน
ไม่ต้องทำลายอำนาจสูงสุดของประชาชน
แสดงให้พวกเขาเห็นครับสังคมไทยของพวกเรายังสามารถ
รักษาสิ่งที่ท่านรักและหวนแหนโดยไม่ต้องทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชน
สังคมไทยของพวกเราสามารถแสดง ให้ เห็นได้ครับว่า
สิ่งที่ท่านรักและท่านหวงแหนไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาอนาคตของชาติ
ไปขังไว้ในคุกอย่างไม่มีขื่อไม่มีแปล
แสดงให้เห็นสิครับ แล้วสังคมไทย ที่พวกเราทุกคนรัก
จะได้ไม่ต้องเดินไปสู่ทางตันอีกต่อไป